รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

วันศุกร์ที่สิบหกนี้นะฮะจะเป็นวันตรุษจีนแล้วนะครับ
คนจีนรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีนนะฮะเขาจะรู้นะครับว่า
ไหว้บรรพบุรุษกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเราจะต้องว่ายังไง

ตรุษจีนเนี่ยถ้าสมมุติเราย้อนกันไปเนี่ยจำได้
หนึ่งตื่นมาให้คิดแต่สิ่งดี

ห้ามพูดคำหยาบให้คิดแต่ความเป็นสิริมงคล

ต้องเอาจากคุณเพราะคุณแก่กว่า
รวมไปจนถึงที่สำคัญเนี่ย ปีชงจะเริ่มทำงาน

ตรุษจีนสิ่งหนึ่งที่คนไทยเชื้อสายจีนเขาเชื่อกันเหลือเกิน
คือการไปไหว้เจ้าไปขอพรไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ไหว้บรรพบุรุษและก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มูขั้นเทพรับอาสาเลย
ขานิเทศเขารับอาสาเลยจะพาไปไหว้พระรับวันตรุษจีน
ที่พุทธสถานนะฮะจีเต็กลิ้มที่จังหวัดนครนายกครับ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปกับมูขั้นเทพของเรานะครับ

พุทธสถานจีเต็กลิ้ม มหามงคลพุทธสถานแบบมหายานเป็นที่สักการแห่งสาธุชน
นี่กลายตุจีน ผมจะต้องพามารับสิริมงคล เพื่อเปลี่ยนแปลงดวงชะตา พุทธสถานจีเต็กลิมกลางไร่กลางทุ่งอย่างนี้
คือ อาจารย์กวงหรือสินแสนาวิน อดีตพระครูประหลัดเสียกวง ณวัดเล่งเนยี่
และท่านได้บวชเรียนถึงยี่สิบปีหลังจากนั้นจึงได้ละศึกษาลาเพศ
แล้วมาเป็นปฐมเหตุให้เกิดนำศรัทธาสร้าง พุทธสถานจีเต็กลิมยิ่งใหญ่กลางทุ่ง
มีมหามงคลที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตแก้ปีชงไหว้พระไหว้เทพเสริมราศี
นำมงคลไปเปลี่ยนแปลงพลิกดวงชะตาเดี๋ยวเราไปพบอาจารย์กวงสินแสนาวิน
แล้วก็ไปสักการะจุดที่สำคัญจุดแรกของจีเต็กริมคือจุดอินหยาง
หรือหยินหยางที่จะมาแล้วต้องมาที่นี่เดี๋ยวตามมาเลยครับ

โอ้โหดีใจมากเลยครับที่วันนี้มาเยือนถึงพุทธฐานจีเต็กลิ้มเลยครับ
ครับที่นี่เป็นที่มหามงคล คนไทยเชื้อสายจีน ในราวๆสองร้อยถึงห้าร้อยสกุลแซ่ ครับ
คือตั้งแต่โบราณแล้วเนี่ยประเทศไทยประเทศจีนเหมือนกับเป็นเมืองพี่เมืองน้อง
ใช่ตรงนี้ จีเล็กลิ้มเนี่ยมีที่มายังไง ครับ
คือพุทธาจิงลิมสร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็พัฒนาจาก เรื่องของอาความคิดแห่งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย

อันนี้เขาเรียกว่าลานพลังอินหยางหรือลานฟ้าดิน
ปกติเราไปในวัดจีนหรือสรรเจ้าจีนจะต้องมีเสาเทียนฟ้า

อันนี้ไม่ได้มีเสาแต่มีจุดที่เรียกว่า

ที่เป็นเส้นกั้นทั้งหมดเป็นรูปแปดทิศ
แต่ว่าที่เราไม่ได้ใส่สีดำสีขาว

หมายความว่าเป็นแปดทิศที่ อ่า ไม่มีรูปลักษณะ
แต่มีเน้น อิ่มเอียงคือเน้นดำขาวอย่างเดียว

นี่ผม นี่นี่อาจารย์ใส่ใส่ถุงเท้าดีผม นะ

ที่ถ้าเกิดใครมาเนี่ยจะสัมผัสได้เลยว่าร้อนจริง
เย็นมันเป็นพลังที่วางห่วงจุ้ยไว้
ในขาวมีดำนะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต

ครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าลานที่เราจะสามารถขอพรทั้งสี่ทิศ
เหมือนกับว่าเปิดห้าธาตุของดวงชะตาชีวิตเรา
ให้ข้างหนึ่งยืนข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาวแล้วก็สวดขอพร
สิ่งใดที่เป็นมงคลก็จงเข้ามาในสู่ในชีวิตเราครับ

ตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์รวมพลังของทั่วเทพ

ผมมีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรก็แล้วแต่นะ
แม้แต่การทำงานมีอุปสรรคมีปัญหา
ผมจะมาเอาธูปสิบหกดอกมายืนตรงจุดนี้แล้วขอ

ทิศแรกคือหันหน้าไปทาง
ทางวิหารก็คือ ทิศตะวันตก พระวิหารทิศตะวันตกก่อน
นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมชัมภราจเลนนายเยนสวหาโอมชัมภราจเลนนายเยนสวหาโอมชัมภราจเลนนายเยนสวหา ข้าแต่ทวยเทพทุกพระองค์
ข้าแต่ทวยเทพทุกพระองค์ ที่สถิตณพุทธสถานจีเต็กลิ้มแห่งนี้ ที่สถิตณพุทธสถานจีเต็กลิ้มแห่งนี้
ข้าพเจ้าชื่อ นาวิน อธิการ ข้าพเจ้านายลักษณ์เลขานิเทศและแฟนรายการมูไนท์ทุกคน
ให้บังเกิดความเจริญรุ่งเรืองขอให้มีเงินทองหลายมาเทมา
ทั้งสี่ทิศ เพื่อหนุนพลังธาตุทั้งห้า ทั้งสี่ทิศ เพื่อหนุนพลังธาตุทั้งห้า
ให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ตราบกาลและนานเทิน ให้มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ตราบกาลนานเทิน
ต่อไปหันไปทางทิศขวาคือทิศเหนือ แล้วด้านทิศเหนือตรงนี้ถัดไปนะครับ ครับ
จะมีหนึ่งก็คือเทพเฮ่งเจีย อันนี้เราก็อธิษฐานในใจเอานะครับสี่ทิศ
ร่ำรวยโชคดี เป็นมงคล
แล้วก็มาทิศตะวันออก มันก็มีพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์พระแม่กวนอิม
พระแม่กวนอิมแล้วก็มี เป็นวิหาร
สัตว์และองค์เศรษฐีหยกประสิทธิ์ประสาท
ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขเปิดดวงชะตาตั้งแต่บัดนี้เถิน
หารตรงด้านนี้และด้านหลังนี่จะเป็น
ข้างหน้าจะเป็นเทพและด้านหลังจะเป็นเสด็จพ่อรอห้าอยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีเตาสลายเคราะห์แล้วก็มีเทพ นะครับ เทพกวงลู่อยู่ ครับ
ขอเทพผู้รักษาในทิศใต้นี้ประสิทธิ์ประสาท
ความเป็นมงคล และสลายเคราะห์ภัยทั้งหมด
สิ่งสุดท้ายจะต้องตั้งจิตด้วยความสงบสูงสุด
ด้วยการก้าวเท้าข้างหนึ่งอยู่ข้างดำและข้างขาว
หมายความว่านับจากวันนี้เราสามารถผ่านทั้งอุปสรรค

ข้าแต่ทวยเทพเทวาทุกพระองค์

ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายนาวินอมิตาเรืองเกต

ขอทำการงานใด ขอทำการงานใด
จงสำเร็จด้วยพรอันประเสริฐนี้

จงประสิทธิเมสาธุ

ไม่ว่าทั้งเรื่องที่เป็นอุปสรรค

อาจารย์จุดต่อไปสำคัญมากครับ

ก็คือมีปีจอเป็นเจ้าปี

ปีมะโรงเป็นผู้ชง ปีมะโรง
แล้วก็มีปีแพะกับปีฉลูเป็นผู้ร่วมชง

สี่ปีนี้มีเคราะห์มีภัย

ตามมาครับเราไปที่วิหารพระภัยสัตว์
นี่แหละครับจุดสำคัญไฮไลท์และ
เป็นที่จะทำให้คุณหมดทุกข์

ครับ เบื้องหน้าคือพระภัยสัชยะคุรุพระพุทธเจ้า

โอ้โหครับนี่คือ เทพอะไรครับ เทพ
เทพไทยซ่วยเอียหรือสิบสองนักษัตริย์ในคัมภีร์ของพระไภษัชคุรุพุทธเจ้า
นี่คือเทพสิบสองนักศัตริย์หมายถึงว่าอย่างองค์นี้เทพประจำคนเกิดปีอะไรครับ
ปีเถาะครับจะมีข้างบนจะเป็นรูปเถาะอยู่เลย
เป็นรูปกระต่ายที่เกาะอยู่บนที่เสียนของท่านนะครับ
ในโหรศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะถือว่ามีปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุล

เทพพวกนี้จะเป็นเทพประจำของคนเกิดในปีต่างใช่ไหมครับ
ครับเป็นเทพบริวารของพระภัยศาลคุรุพุทธเจ้า

ก็คือปีนึงเนี่ยเราก็จะมีการเชิญมาอยู่ด้านหน้านี้สี่องค์เล็ก
คือแต่ละปีเนี่ยสี่องค์นี้จะถูก หมุนเวียนสับเปลี่ยน
ครับ เช่นอย่างปีนี้เนี่ยก็จะมีปีจอ

ก็จะสับเปลี่ยนอีกสี่องค์มาทำหน้าที่

อาจารย์ครับเราเข้ามาเสร็จเราจุดเทียนก่อนเลยนะครับ ใช่ครับ
คนไทยเนี่ยเขาจะใช้การ

คนจีนแปลกอธิษฐานไหว้ด้วยจุดการจุด

เพราะฉะนั้นเทียนเนี่ยเขาถือว่าเป็นการให้ความสว่าง

คนจีนเนี่ยถือว่าความอบอุ่นความสุขจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับอาจารย์นี่แผ่นปัดดวงชะตา
ที่ตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศจะต้องมี
ไอ้กระทงปัดแก้เคราะห์ปีชงเนี่ย

ทางสรรเจ้าจีนทางวัดเล่งในยี่หรือจีตักลิ้มเอง
ก็มักจะมีไอ้ตัวแบบเป็นแผ่นแบบ นี้กระทงปัดตัวปัดตัว

อันนี้เป็นกิมเกียหรือว่าเป็น กระดาษปัดเคราะห์สิบสองแผ่นสิบสองเดือน

อ่าครับจะ มีทั้งทองทั้งเงินอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกกุ้ยนางแปลว่าอุปถัมภ์มาให้ผมนะ
กุ้ยนางอุปถัมภ์ต่อมาโตหู้ทีใช่ไหมอาจารย์

อ่าเป็นเหมือนกับพาหนะหรือบริวาร

ใช่ฮะด้วยยวดยานพาหนะต่างก็จะได้ปลอดภัย
ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกใบบัวหรือว่าตุ๊กตายกมือขึ้นมือลงเนี่ยคือตัวที่ปัดเคราะห์โศกโรคภัย

ครับคือที่พุทธาเจียงลิ้มเราจะมีจุดยืน นะครับแล้วก็จะมีหลักหลักเขตนะฮะจะมีเสาด้านข้างทั้งสี่ต้น นะครับก็คือหมายความว่าเวลาคนที่เราปัดเคราะห์เนี่ยเคราะห์นั้นก็จะได้ไม่สลายออกไปนอกเขต ครับครับ
หลักการทำเนี่ยถือว่าแม่นอนป่วยมาไม่ได้ลูกมาทำเขียนชื่อแม่ทำให้ได้ไหม

เอางี้ทำได้คือหนึ่งถ้าสมมุติเจ้าตัวไม่มาเอาเสื้อมาปัดที่นี่ได้

โรคร้ายภัยเวร โรคเวรโรคกรรม โรคเวรโรคกรรม
เสนียดจันไร อันเกิดจากดาวร้าย เสนียดจันไร อันเกิดจากดาวร้าย
จงได้หมดสิ้น จงได้หมดไป จงได้หมดสิ้นจงได้หมดไป
พอหลังจากที่เราปัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาอธิษฐานในสิ่งที่เราคิดว่า
นับจากที่เคราะห์เราหมดแล้ว ปัดหมดแล้วอยู่ในกระทงสลายเคราะห์
เราก็มาอธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลของชีวิต ขอตั้งจิตอันเป็นมงคล
จงได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือและสนับสนุนจากทวยเทพเทวาทุกหมู่เหล่า
รวมทั้งบริวารของพระองค์จงได้โปรดเมตตาคุ้มครองข้าพเจ้า
ในตลอดนับจากนี้หนึ่งปีเต็ม ให้ปราศจากศัตรูและหมู่มาร
จงเร่งให้การช่วยเหลือข้าพเจ้านับจากนี้สืบไปด้วยเทอญ
พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาใบดวงนี้

แล้วแผ่นสลายเคราะห์นี้ก็จะเอาไปเผาในเตาสลายเคราะห์ที่มีเฉพาะอยู่ใน
เจ๊กลิ้ม โอเคครับเดี๋ยวไปเอาไปฝากดวงชะตาก่อนนะครับ ครับ ครับ อ่าเราปีเดียวกันแล้วก็ใส่นี่ลงไปเหมือนกัน ที่ทางใส่

อันนี้คือเป็นโหลของใบเซียมซีบางคนก็อยากจะรู้ดวงชะตาก็ล้วงเอาเอง ฟูฟู

ดูหน่อยนะเป็นไงที่เซียมซีนี่มีไงบ้าง

ใบที่สอง ป้องกันเหมือนจันฉาย
ไม่นานวันคงสมอารมณ์หมายเออดี
แต่เนื้อคู่มิได้ชมสมประสงค์
ว้า แห้วเหมือนเดิม ลาภอย่างอื่นทายตรงว่าดีเท่านี้
เอ่ยโอ้ฟันธงโอ้ดีมากดีมาก
ท่านผู้ชมครับนี่คือ เตา สลายเคราะห์เราปัดตัวแก้เคราะห์แล้ว
มาสลายเคราะห์กันครับครับใบนี้เราจะนำมาจุดแล้วก็สลาย
พอเวลาเราจะสลายปุ๊บเนี่ยเราจุดปุ๊บเราใส่เข้าไปแล้วเราไม่ต้องพูดอะไร
หันหลัง เราหันหลังหนีไม่ต้องไปมอง เพราะเราจบแล้ว
เพื่ออะไรอวรนะครับ เออห้ามหันหลังกลับมองนะครับเดี๋ยวมันตามเราไปต่อนะฮะ
เราต้องเราต้องตัดจากจิตใจ
คนเขาชอบหาว่าผมเนี่ยทายดวงตัวเองจะตายตอนสี่แปด ผมไม่ได้ทาย อาจารย์ผมทายทำยังไงต่อชะตา ครับ
อยากให้อยู่อีกสักนิดนึงหรือคนอายุยังไม่ถึงแก่การตาย
อาจารย์นะผมมีวิธีนะนี่ต้องเตรียมอุปกรณ์
คุณจะเตรียมส้มหรือคุณจะเตรียมหัวหมูเป็ดไก่ได้หมดเลย
แต่เตรียมมาเสร็จห้ามไหว้วางเฉย
สารเจ้าเทพกวงลู่เทพต่อชะตา
มีที่เดียวในประเทศไทย คือที่เจตักลิมเท่านั้น
นี่วางเลยเทพสององค์เนี่ยตามหลักจีนเขาเทพเหนือเทพใต้
เขานั่งเล่นหมักลุกจีนอยู่นี่เราทำอย่างนี้แกะส้ม
ถ้ามีหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เฉือนสักนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วทำไง ใส่มือหมับเขาให้

ข้าแต่เทพกวงลู่เทพเหนือเทพใต้
ท่านแอบทานผลส้มของข้าพเจ้าแล้ว
ขอให้อายุของข้าพเจ้าจาก สี่สิบแปด กลับเป็น แปดสิบ
ขอให้แม่ของข้าพเจ้าพ่อของข้าพเจ้า
อายุยืนอยู่เพื่อให้ข้าพเจ้าได้แสดงความกระตันยู
ก็ขอท่านจงประธานโอกาสนี้
ต่อชิดให้บีดาแห่งข้าพเจ้ามารดาข้าพเจ้า
ไปถึงอายุแปดสิบหรือเก้าสิบปีแบบสุขภาพแข็งแรง
ข้าพเจ้าจะได้แสดงความกระตันอยู่สืบไปนั้นด้วยเถิน
วิหารเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตราที่เป็นหยก
หยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนักพันกิโล
ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาขอ
ด้วยบุญกุศลนี้จงบังเกิดชื่อนี้เป็นมงคล
เทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตาจงได้ประทานพรนี้
แก่อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศด้วยเทอญ

ใครที่เป็นคู่กันแล้วทะเลาะกันอยากให้ครอบครัวนั้นอบอุ่น

ดีครับ คนจีนเขาเรียกว่า ก๊วยเหล่ากง
มาอธิษฐานขอพรได้นะครับ แล้วขอให้เราพบเนื้อคู่ที่เป็นมงคล
ใครมาไหว้คืนวันที่สิบห้าเช้าวันที่สิบหกมีโชครับทรัพย์ฟันทง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อาจารย์ครับคืออย่างนี้ คนมันชอบนินทาน่ะ

เราเป็นคนที่ไม่ได้มีเคราะห์แบบอุบัติเหตุ

แต่คนนินทาให้ร้ายมันมีเทพอะไรที่ไหว้แบบสลายเคราะห์เรื่องคนนินทาไหม
ครับมีเขาเรียกว่าเทพสามตาหรือว่าเทพเอ้อหลังเสริญ

ใช่ครับแล้วก็จะต้องตั้งในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งห้าผี

หรือว่าคนจีนถ้าดวงชะตามีโง่กุ้ยคือห้าผีเนี่ย
คนดวงชะตานี้จะถูกกล่าวร้ายถูกนินทาหรือเป็นคนชอบนินทากล่าวร้ายคนอื่น

อันนี้เนี่ยในตำแหน่งที่เรายืนตรงนี้ในในห้องนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งห้าผี
เทพตรงนี้เนี่ยตามคัมภีร์คือเราสามารถจะมาขอพร นะครับ
ให้อุปสรรคจากเรื่องของการนินทากล่าวร้ายเนี่ย
ทั้งถูกนินทาและทั้งนินทาเขาโดยโดยโดยเราจะรู้ตัวไม่รู้ตัวเนี่ยให้มันสลาย
และเรื่องที่ถูกใส่ความให้เป็นความคดีความได้ด้วย
อธิษฐานเราอธิษฐานแบบคนไทยเลยดีกว่าไหม

ข้าแต่เทพเอ้อหลังเสิน ข้าพเจ้านายนาวินอมิตาเรืองกิจ
อาจารย์รักษ์เลขานิเทศ ในวันนี้มีความตั้งจิตตั้งใจเป็นหนึ่งเดียว
ที่จะมาอธิษฐานขอพรให้กับข้าพเจ้าทั้งสอง
ด้วยบุญญาฤทธิ์บารมีแห่งเทพเอ้อหลังเสริญจงประทานรัศมีให้กับข้าพเจ้าทั้งสอง
ด้วยดวงตาที่สามของท่าน เมื่อเปิดมองเห็นแล้ว สิ่งที่เป็นความ
สิ่งที่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีนั้น จงสะท้อนกลับไปสู่ผู้ที่คิด
และจงบังเกิดแสงสว่างดวงตาอันเป็นธรรมให้แก่ข้าพเจ้า
และขอให้บุญญาฤทธิ์นี้จงบังเกิดเป็นบารมีแก่ข้าพเจ้า
นับจากนี้สืบไปด้วยเทอญ
ไอ้เซียมซีนี่มันทำให้ผมรู้สึกดีหลายอย่างใบที่สองนะอาจารย์นะ
แต่ว่าถามถึงเนื้อคู่มิได้ชมสมประสงค์แม่
อย่างนี้แปลว่าผมเนี่ยโดดเดี่ยว
มันจะมีอะไรที่ช่วยเสริมไหมว่าเอออย่างน้อยไม่ได้คู่มาครองแนบสนิทชิดใกล้
ก็ขอให้มีแฟนรายการแฟนคลับรักไข้เมตตา
หรือเกิดใครอยากจะมีคู่แล้วปีนี้ไม่มีเคราะห์ก็ขอให้เจอคู่โดยเร็วพัน
หรือใครที่เป็นคู่กันแล้วทะเลาะกันอยากให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นมีเทพแบบนี้ไหม
นี่ครับคนจีนเขาเรียกว่าก๊วยเหล่ากง
เขาบอกว่าการทำพิธีขอด้ายแดงผูกข้อมือ
นี่นี่ดูนะครับเขาจะมีสายสินนะครับเชื่อมโยงจากไม้เท้าท่าน
บนหัดบนมือขวานะครับแล้วก็มาที่พานนี้มีด้ายแดงอยู่นะ
การทำพิธีขอให้ด้ายแดงผูกข้อมือเพื่อความเป็นเพื่อความรักที่มั่นคงมีคนรักไข้
หรือเจอคู่รักรักแท้สมหวังสมปรารถนาในความรัก
เมื่อจุดเทียนแล้วให้อธิษฐานขอพรนำด้ายแดงมาผูกเที่ยวข้อมือ
ผู้ชายผูกซ้ายผู้หญิงผูกขวา อ่าท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า
อยู่กันมามีลูกหลายคนแต่ความคิดเห็นไม่เคยลงรอยกันเลย
นั่งรถมาด้วยกันบางทีเถียงกันตั้งแต่ทั้งไปทั้งกลับ
คิดถึงกัน ต้อง ต้องมาไหว้เว่ยเหล่ากงเพื่อมาจูนความรู้สึกที่ดี งวยเหล่า กง
และเปลี่ยนชีวิตจากความที่ไม่มีความคิดเห็นต่างกัน
แล้วมาอธิษฐานท่ามกลางหน้าเทพเจ้าองค์นี้
ว่านับจากการระบาดนี้ด้วยเชือกแดงที่เป็นมงคลนี้
จงได้คล้องความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นครั้งแรกในความรักนี้
จงมาเกิดกับดวงชะตาของตัวเองอย่างยั่งยืน

ก็มาอธิษฐานขอพรได้นะครับ
แล้วขอให้เราพบเนื้อคู่ที่เป็นมงคล

ไอ้คนนินทาก็ไหว้ขอให้มันหมดไปแล้ว
ทีนี้ความรักสมหวังแล้ว

มีครับเทพเจ้าแห่งเงินตาโชคลาภ
โอ้ และเป็นองค์หยกองค์แรกของประเทศไทย

อาจารย์ครับมาที่นี่ผมต้องเอากระเป๋ามาด้วยครับ

อันนี้เป็นวิหารเทพเจ้าแห่งเงินตรา
วิหารเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตราที่เป็นหยก
หยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหนักพันกิโล

อันนี้อาจารย์ก็ต้องเอากระเป๋าของอาจารย์ตั้งก่อน

นำกระเป๋าสตังค์อธิษฐาน รูปพังพร
หางจรดหัวแปดครั้งสวดคาถาที่เขียนตรงนี้นะครับ
สัมภาราจา
ข้าแต่องค์ชัยสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคราบและเงินตรา
สืบเนื่องจากประถมจนถึงปัจจุบัน

ได้ขอฝากดวงชะตาในการคุ้มครองของท่าน

เมื่อนำแผ่นนี้ติดไว้ใน
ซุ้มขององค์ชัยสิงเอี๊ยะเทพเจ้าของโชครับและเงินตรา

จงให้แสงสว่างแห่งโชคราบและเงินรา
เกิดขึ้นในสัมมาอาชีวะของข้าพเจ้า
ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาเทมานั้นด้วยเถิน

ขอให้มงคลบุญในทุกสถานจงเกิดขึ้นและสำเร็จแก่พระองค์ท่านท่าน
ประธานโชคราบและเงินตราให้เกิดขึ้นในสัมมาอาชีวะ
ขอแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาทำให้ครบแปดนะครับ ขอแก้แหวนเงินทองเทมาไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา ขอแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา
สิ่งที่จำนงในทุกประการนี่แก้วสาร
จงเกิดทองคำเกิดเงินตรา

นั้นเป็นที่สุดด้วยเถินอาจารย์ขอแล้วเรียบร้อยแล้ว ประชาชนก็มาร่วมสักการะได้ตั้งแต่บัดนี้ แล้วที่ดี ครับใช่ครับ

วันที่สิบห้า ทั้งคืนจนถึงสว่าง คืนวัน ที่สิบห้าจนถึงเช้าวันที่สิบหก ใครมาไหว้คืนวันที่สิบห้าเช้าวันที่สิบหกมีโชครับทรัพย์วันหก เออ ใช่ใช่นี่อันนี้เคล็ดลับเพราะว่าเขาเพิ่งทำได้ไม่นาน คืนวันที่สิบห้า ใช่ครับปีนี้เปิดเป็น พิเศษ ใช่ครับ ครับผมอันนี้เราต้องติดชื่อก่อน อาจารย์
ชื่อนี้เนี่ย บูชาไอ้แผ่นนี้เราเราไปบูชาตรงไหนอาจารย์เนี่ยไปไปติดตรงไหน
ติดที่ปีเกิดของเราที่ปีกุลเราเกิดปีกุล นะครับ เกิดปีกุลนะครับ
อ่านี่แหละครับเห็นไหมครับเขา จะเป็นล็อกล็อกช่อง อ่า
ช่อง นะครับ เป็น ติดเอา ชอบชอบเอาท่อนไหน
สมมุติเนี่ยเป็นเทพเจ้าโชคราบเรื่องเงินตราเห็นไหมครับองค์จำลองไว้
แล้วก็มีไฟส่องมานะครับแล้วก็เราก็ติดชื่อของเราไว้เนี่ย
นี่เขาเปิดไฟเนี่ยเห็นไหมครับมีไฟฟ้าอยู่ด้านในเห็นไหมครับ
อาจารย์ติดให้ผมหน่อย อ่านี่นะครับ
มันไฟก็จะหล่อดวงชะตาเราเนี่ย ให้มีโชคมีลาบและเงินตราไปตลอดปี
อันนี้ของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับ ครับ
ผมขอตั้งจิตอธิษฐานให้อาจารย์ในฐานะประธานพุทธฐานเจียกลิ้มผู้ดูแลเทพเจ้าแห่งโชคลาภ
ข้าพเจ้า นายนาวิน อมิตาเรืองกิจ ประธานบริหารผู้ทหารเจี๊ยกลิ้ม
ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์ชัยสิงเอี๊ยะ
จากนี้สืบไปหากมนุษย์รูปนามใดบริษัทใดที่มีลายเซ็นและมีหนังสือ
ตลอดจนเป็นสัญลักษณ์ลายเซ็นของอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศที่อยู่ภายใต้เทพเจ้าแห่งเงินตรานี้
จงเปรียบประดุจดังมีเงินทองแก้วแหวนสรรพสิ่งที่เป็นมงคล จงหลั่งไหลเข้ามาสู่เคหสถานบริษัทนั้นๆ
เพราะอาจารย์ลักษณ์เป็นผู้ที่ทำความมงคลแก่พระพุทธศาสนาด้วยบุญกุศลนี้
จงบังเกิดชื่อนี้เป็นมงคลขอเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตา จงได้ประทานพรนี้แก่อาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศด้วยเธอ
สาธุ สาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานในนามของรายการมูไนท์ ไทยรัฐทีวี
ต่อหน้าองค์เทพเจ้าโชคราบและเงินตรา อันศักดิ์สิทธิ์ ตามพรที่อาจารย์นาวินอมิตาเรืองกิจ
ประธานมูลนิธิ จีเต็กลิม ณ จังหวัดนครนายกแห่งนี้
ให้พรอธิษฐาน ให้เกิดทรัพย์และสมบัตินานาประการ จงสำเร็จถึงท่าน
เนื่องในวาระชิวอีกตุดจีนที่จะมาถึงในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
จากนี้ขอให้เห็งเห็งห่อห่อตัวทังตัวทังเงินทองไหลมาเทมาครับ
ท่านผู้ชมครับ หนึ่งปีจะมีหนึ่งวัน
ที่เป็นวันที่ชาวจีนทั่วโลกจะต้องรอคอย
รอคอยเพื่อรับโชคลาภและเงินตราไหว้รับท่านจากที่เสด็จขึ้นสวรรค์
คืออย่างนี้ครับคนจีนเนี่ยเขาจะมีวันส่งเจ้าเตาขึ้นสวรรค์
ปีนี้ตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และในค่ำคืนของวันชิวอิกตุดจีน

เทพเจ้าของโชคราบและเงินตราคือองค์ชัยชิงเอี๊ยะ
เสด็จลงมาจากสวรรค์ทางทิศเหนือ
ตรงทิศเป็นปีแรกในรอบหลายสิบปี
จะเป็นมหามงคลที่ทุกคนจะรอไหว้ครั้งแรก
และเทพเจ้าโชคลาภและเงินตราที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อยู่ที่เมืองหางโจอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
วัดหลิงอินซื่อที่บนหน้าผาหิน

บัตรนี้องค์เทพเจ้าโชคราบและเงินตราที่ใหญ่ที่สุดในโลก
น้ำหนัก หกหมื่น กิโลเกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทย
องค์ไฉสิงเอียะปางมหาเศรษฐีชัมพล
สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบเทวรูปที่แท้จริง
โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ห่วงจุ้ย
ตลอดจนศาสตร์ชั้นสูงของจีน
มือข้างขวาขององค์ไฉสิงเอี๊ยะจะถือลูกแก้วมณี
ข้างซ้ายถือพังพร ท่านจะบีบคอพังพร
เพื่อให้พังพรอ้าปากคลายแก้วแหวนเงินทองออกมา
เป็นเคล็ดตามแบบฉบับโบราณ
คืนวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบหกเป็นวันต้อนรับไฉสิงเอี๊ยะ

จัดครับปีนี้โดยเฉพาะเราจะได้พบกันทั้งสามท่าน
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
อาจารย์ธนาคร ตัณวัชนาการและผม
เป็นครั้งแรกที่เราจะมาร่วมคอนขอพิธีลำลึก สิบสอง ปี

ผมก็เหมือนกันวันนั้นที่ผมเพิ่งออกจากเทคโนโลยี
ผมก็มาเจออาจารย์แล้วก็ทำแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วเราก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จดังนั้น
โอกาสนี้จะเปิดขุมทรัพย์ให้กับประเทศไทย

คืนวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้พบกันที่จีเต็กลิม
ตั้งแต่ตอนเย็นค่ำไปจนถึงเช้า
และ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใครมาก่อนรวยก่อนที่จีเต็กลิมครับเอาละ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์กวงหรือสินแสนาวินอมิตาเรืองกิจนะครับ

จะได้รวยฉับพลันทันใจที่สำคัญนะครับ
ถ้ามีกลมเด็ดพายเคล็ดลับรวย

ผมจัดให้ณมูไนท์ไทยรัฐทีวี
คุณอย่าพลาดแม้แต่สักตอนเดียว
รับรองชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลง

เราจะส่งให้อาม่าอากงหรือผู้ที่จากไปแล้ว
บอกว่าจะต้องเผาหูผ่านทางก่อน

มีอยู่ปีนึงลืมลุนมาไหว้ แล้วเป็นไงครับ
ก็ก่อนเข้าบ้านก็เห็นเต็มหน้าบ้านมายืนรอจริง
หมามาหอนเต็มหน้าบ้าน ใช่
เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ เยอะแยะไปหมดเลยคุณไหว้กับเขาบ้างไหมอะ

แต่ถ้าไหว้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ

ปีนี้เรียกว่าต้องรวยแล้วก็ต้องจัดเซ็ต

ถ้าอย่างนั้นไหว้กันเลยคุณรู้ไหมว่าโต๊ะไหนไว้ทำอะไรไหว้

เดี๋ยวเรามีนะฮะให้ผู้ที่รู้เนี่ยมาอธิบายนะครับว่า
เราต้องใช้อะไรยังไงนะครับ

ขอเรียนเชิญนะครับคุณนัทเลยครับเชิญครับ

ถามแบบคนไม่รู้เลยนะ ทำไมตรุษจีนเราถึงต้องไหว้เจ้าอะ ครับ
ตุดจีนนะครับมันเปรียบเสมือนวันปีใหม่ของคนจีนเลย

เพื่อให้ปีใหม่เกิดแต่ความสิริมงคล

เทพประจำปีใหม่ของคนจีนมีไหมครับ?

หรือไม่ก็ปึงเถากงคือเทพประจำบ้าน

ก็คือถ้าสมมุติจะนับเป็นคนไทยก็คือเจ้าที่เจ้าทาง

ถูกต้องเพื่อขอบคุณท่านขอให้เราอยู่ในบ้านอย่างร่มเย็นเป็นสุข

เช้าครับคือจะไหว้เจ้าที่ที่บ้าน
ถ้าสมมุติบ้านไหนมีห้องพระก็จะไหว้พระพุทธอะไรไปด้วยเลย

แล้วพอเสร็จช่วงประมาณสักสิบโมงจะเริ่มไหว้บรรพบุรุษ

ใช่จนถึงเบ็ดเสร็จก็ประมาณเที่ยง
ครับแล้วก็จะเว้นยาวเลยจนไปถึงประมาณ
อย่างเลิกปีนี้ไหว้เสกสิงเอี๊ยะ คือช่วงประมาณห้าทุ่ม

ไปดูก่อนว่าตอนเช้าต้องมีอะไรไหว้กันบ้างในโต๊ะไหนตอนเช้า โต๊ะนี้ครับ

ที่จะเห็นอยู่ข้างหน้านี่จะเป็นเหมือนหง

ถูกไหมฮะเป็นหงสอง ตัว มีธูป นะครับใช่ ห้าดอก

ทูบมังกรคือแต่ละแต่ละดอกเนี่ยจะต้องมีความหมายไหมฮะ

ถูกไหมครับแล้วนี่คือเทียนทำไมต้องเป็นเทียนต้องใหญ่ขนาดนี้ฮะ

เท่านั้นเอง หรือว่าใหญ่ขึ้นแล้วยิ่งมั่นคงขึ้นเกี่ยวไหม
คนถือว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งเหมือนบารมีใหญ่

คราวนี้ของไหว้ตอนเช้าที่เราไหว้เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องมีหมูเห็ดเป็ดไก่ละ

องุ่น สับปะรดกล้วย กล้วย น้ำชา
จำเป็นครับ ไม่จำเป็นนะฮะ กระดาษเงินกระดาษทองทุกวันนี้เขาบอกลดโลกร้อน จะ ไปเผากันอยู่โลกร้อนล่ะ อ่า

อันนี้คือไหนหวยครับ ใช่คือด้านล่างนะครับ จะเป็นตัวกิมพับเหมือนเงินทองให้ท่าน ในในหวย
แล้วถ้ารุ่นใหม่มาก็จะมีอันใหญ่แบบนี้ ก็ไหนฮวยเหมือนกัน เป็นรุ่นที่มันใหญ่ขึ้น อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ ไหนฮวยเหมือนกัน อันนี้ใหญ่ขึ้น
ถ้ารวยหน่อย รวยหน่อยก็ใช้อันนี้ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องหลายคนจะเชื่ออย่างนั้น ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งดี แต่
อันนี้เขาจะมียงมียันนี่เขาเชื่อเป็นยันอะไรฮะ อันนี้สิบสองนักษัตริย์นี่ครับ
อันนี้เขาเชื่อ กันอย่างนี้อากง เคยสอนปู่เคยสอนว่าเหมือนถวายทองคำแท่ง ให้ท่าน ถวายให้ ท่านถูกให้ท่าน
แล้วตรงนี้ต่างกันยังไงระหว่างทองคำ อันนี้อะไรฮะ

ก็จะเป็นเงินทองที่เราถวายท่านอีกอย่างหนึ่ง

แต่ซึ่งว่าก็จะมีติดพวกคำอวยพรมาให้อยู่ว่า

เทียงจีถ้าแปลเป็นไทยคือเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์

แสดงว่าไอ้ตรงบันไดสวรรค์เนี่ยเราปูไว้แล้วก็เอาหมูเห็ดเป็ดไก่เอาอะไรวางทับ

เพราะจะเชื่อว่าเป็นการสื่อสารระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์

แต่คนบางคนถ้าเขาไม่มีพื้นที่มากเขาจะพับอันนี้
แล้วก็วางไว้บนนี้พร้อมกับหญิงเตี๋ย
แล้วแล้วแล้วอย่างอย่างอย่างหงต้องเผาไปด้วยไหมฮะ

มากคือเราถือว่าเราตั้งไว้ทั้งปีเพื่อเป็นความสิริมงคล

แล้วปีหน้าเราค่อยเปลี่ยนให้ท่านเพราะในภายในหงเนี่ยครับมันจะมีคือกระดาษตัวกิม

ซึ่งเป็นเหมือนว่าเรามีเงินมีทองตลอด

เขาจะวางไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งปี
ไปไหว้หน้าวางไว้หน้าพระหน้าเซียน
ใช่หน้าพระหน้าเซียนหน้าตีจู้

ได้หมด เพื่อถือว่าเป็นความสิริมงคล ข้างๆได้ หมด

ตอนเช้าเนี่ยมีเลิกในการไหว้

ถูกต้องเราจะส่งให้อาม่าอากงหรือผู้ที่ จากไปแล้ว
บอกว่าจะต้องเผาหูผ่านทางก่อน

สีเหลืองเนี่ยครับ นี่นะฮะใช่ สีเหลือง เวลาจะก่อนที่จะเผาทุกสิ่ง
อย่างปู่ฉันสั่งไว้ก่อนตาย บอกว่า ว่า
ถ้าสมมุติจะเผาของเผา

อากงอาม่าหรือบรรพบุรุษใบนี้แหละสำคัญที่สุด เหมือน กับมันเหมือนวีซ่าเบิกทาง ถูกต้อง
สมมุติตามความเชื่อแต่สมัยอากงคุณหมายถึงอะ ครับ

เพื่อเบิกทางที่เราจะส่งของจากพบนี้ไปสู่พบหน้า

ส่วนมากใบนี้ก่อนจะเอาเอามาออกตลาดจะขายได้

ไม่ใช่แบบอยู่ดีปั๊มแล้วเอามาขาย ได้เลยไม่ได้

คือมันจะมีทั้งพระสวดและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นในโรงงานครับ
ก็ส่วนมากก็จะเปิดเทปที่ท่านสวดไว้อะไรอย่างนี้
แสดงว่าวิธีการผลิตในระหว่างที่ปริ้นต์

อย่างหนึ่งก่อนเพราะของอันนี้มันสำคัญ
คือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออย่างบนฐานเนี่ยผมยกตัวอย่างมาคือเป็น
เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการที่จะไห้บรรพบุรุษ

ไม่เหมือนอันนั้นคือตัวกิมคือตัวนี้

นี่ก็เปรียบเสมือนแบงค์ที่เราใช้ทุกวันนี้ครับ

เหมือนกับโลกหน้าเขาจะใช้เป็นลักษณะอย่างนี้กันถูกไหม

เผื่ออาม่าอยากจะกินไก่ที่มามาถวาย

เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือตามจินตนาการตามยุคทันสมัยตามสมัย

วิวัฒนาการไปเรื่อยก็ทำให้สวยขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง

คือเสื้อผ้าที่เขาไว้ใช้เผาจริงเนี่ย

ตัดตัดตัดตัดจะต้อง เหมือนเสื้อผ้าจริงๆไม่ใช่

แล้วคุณคิดว่าในฐานะที่คุณเป็นคนขายของพวกนี้

แล้วพอเสร็จพวกผมก็ขึ้นรถตู้กันไปละเตรียมจะกลับกรุงเทพ
คืนนั้นเช้าต่อมาลูกน้องมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนอากงเข้ามาเข้าฝัน

อากงมาบอกเฮ้ยเรือ ทำไมไม่เผาประตูรถมาให้อัวด้วย

เพราะผมก็ได้นำรถไปถวายไปไหว้อากงถูกไหมครับ
ก็เหมือนว่าตรงไหนเผาแล้วไม่ได้ดูให้ดีว่าเผาหมดหรือเปล่า

ผม กลับกันมากรุงเทพกันหมดแล้ว อ๋ อ
แสดงว่าที่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนปู่ตอนที่ปู่ตัวเองยังมีชีวิตอยู่

เพราะว่าบ้านฝั่งนั้นเขาเป็นคนไทย เราสามารถเผาไปได้ไหม
ผมเลยบอกได้ ลูกค้าก็เลยมาเอาของที่ร้าน
แล้วคือเผาผ่านเขาจะมีอีกใบหนึ่งเป็นเขาเรียกว่า ใบเขียนชื่อ
ลูกค้าก็ได้นำไปไหว้ที่ปอเต็กตึงเหมือนฝากหลวงปู่ไตฮองกงครับ
บอกว่าฝากไปให้เพื่อนคนนี้ด้วยนะ แล้วผ่านมาเป็นเดือนเดือนเลยครับ
ลูกค้าก็กลับมาเล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยเป็นเรื่องที่แปลกมาก
อยู่ดีพ่อแม่ของคนนั้น โทรกลับมาหาเขาโทรมาหาเขาเลย
ทั้งที่ไม่เคยคุยกันนะ ว่าขอบคุณมากนะ ที่ทำอย่างนี้ให้ลูกเขา
ซึ่งทางบ้านไม่เคยรู้เลยว่าควรจะทำลูกค้าของนั้นแบบตกใจมาก

เรื่องนั้นผมไม่เป็นเรื่องส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้กล้าถาม
หรือเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาอาจจะฝันหรือลูกเขามาหาแล้วมาพร้อมกับชุดที่เขาได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้หรือ อาจจะมีคน มาทักมาทายว่าเออลูกได้อยู่สบายนะอะไรอย่าง นี้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันฮะ
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเชื่อว่าไอ้บรรพบรุษที่มีการเผากงเต็กกันมาเขาได้รับจริง
ถูกต้อง ครับทีนี้ผมถามอย่างนี้อันนี้ถามเป็นความรู้นะครับ
อย่างกรณีเนี่ยวันตุดจีนปุ๊บนะฮะต้องมีการไหว้เจ้าก่อน

อย่างเช่นว่าญาติเราอาจจะเสียไปสี่คนเราต้องเผารถสี่คันไหม

ไปใช้กันเอง อืมหรือว่าต้องบอกไหมว่าเออเนี่ย

แต่ถ้าเกิดไปไหว้ข้างนอก แต่ถ้ารู้สึกถ้าเราจะไปไหว้ข้างนอกเหมือนฝากทางศาลเจ้าไปเผา

คุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าสมมุติเราเริ่มนับหนึ่งในการไหว้

จนคุณจะต้องไหว้อย่างนั้นจนวันตายคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ

เพราะเหมือนว่าคุณทำแล้วคุณได้
คุณได้รับแล้วเหมือนคุณไหว้พระวันนี้ครับ

ยกเว้นถ้ามีอะไรที่ไปขัดศรัทธาคุณจริงๆ
แต่ว่าสำหรับพวกผมเนี่ยคนจีนคือจะเชื่อเลยว่าได้รับ
จัดอย่างนี้ชุดใหญ่นี่คือจัดว่ามีอยู่ปีนึง

ก็ก่อนเข้าบ้านก็เห็นเต็มหน้าบ้านมายืนรอจริง

ปีนี้เลิกของคืนวันที่สิบห้า
ตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเที่ยงคืนห้าสิบเก้า

เดี๋ยวก่อนสองวันนี้คือไหว้วันไหว้

คือจะมีคำว่าแกมึ้งเพ่งอัง

ในนี้ครับ จะมีแกมึงเพ่งอัง ขิวใช้กุ้ยนังตอนนี้นะฮะ ครับ
ก็ความหมายในนี้คือแบบเปรียบเสมือนให้ทุกคนในบ้านอยู่สุขสบาย
อยู่กันอย่างปลอดภัยมีโชคมีลาบแล้วก็มีคนอุปถัมภ์
ถ้าสมมติคุณเป็นคนทำงานก็จะมีคนมาคอยอุปถัมภ์คุณ
แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายคนเจ้าของบริษัทโรงงานก็จะเหมือนว่ามีบริวารที่ดี

ก็คือมันเป็นย่อมาจากอันนี้ครับมันเป็นรุ่นใหม่

อันนี้รุ่นเก่าคือเราจะเผา อันนี้คือเหมือนถังเงินถังทองส่วนมาก

เมื่อคุณไหว้เสร็จแล้วคุณนำมาเก็บไว้ในบ้าน

ต้องเผามันไม่ต้องอะเนาะ ตะกร้าไม่ต้องอันนี้ผมเอามาเสริมให้

ใช่คือมันก็เหมือนกันคือพับมาจากตัวกิมอะครับ

ก็คือเป็นเงินทองสำหรับท่านแต่คืออันนี้เราก็เป็นรุ่นใหม่ที่
ก็มีการปานี่ขึ้นมาให้ทำให้มันดูดีขึ้น

กระบองทอง อุ้ยเอาไว้ทำอะไรกระบองทอง
โอ้โหถวายท่านไหว้ท่านเปรียบเสมือนเงินทองกันครับ

อันนี้คือเทียบเชิญครับเทียบเชิญเทพเจ้าเสกสิงเอียะ
คุณหนุ่มเวลาจะไหว้เนี่ยเราต้องไปเชิญเขามาไหว้

หมายถึงความความพิเศษของการเชิญเขามาไหว้ทำไมเราต้องไปเชิญเขามาไหว้
คนจีนเชื่ออย่างหนึ่งว่าเทพไฉสิงเอี๊ยะเสด็จมาปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้น
ก็คือตามเลิกที่เราได้ดูกันมาแล้ว

ก็หมายถึงว่าถ้าผ่านมาทางนี้แวะมาตรงโต๊ะเรา

อันนี้คือต้องเผาก่อนไหว้หรือหลังไหว้

แต่จะมีข้อยกเว้นแค่ว่าถ้าปีนั้นคุณเป็นปีชง

แล้วก็จะมีต้องจัดพวกน้ำชาเนี่ยครับ

ทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าก่อนที่จะถึงวันตรุษจีนเราก็ควรจะต้องไปเตรียม

ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะหาชุดไหว้ก็ไปได้เลยที่จึงเตี๋ยหัวที่ไหนนะฮะ
จึงแต่ว่าอยู่แถวสอนอพระพระชัยครับ ถ้าแบบ ใช่
มาที่ร้านโทรมาถามก่อนก็ได้หรือไม่ก็ตามเพจทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้
ต้องขอขอบพระคุณคุณนัทน่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าทายาทรุ่นที่สามแล้ว
ของร้านจึงเตี๋ยฮวดเยาวราชนะฮะที่มาให้ความรู้กับเรา

คุณมีน้อยก็เก้าสิบบาทก็ไหว้ได้แล้ว อยู่ที่ ที่กำลังคุณ

ขอบคุณครับที่มาร่วมมูกับเราในคืนนี้

ถือว่าเราได้รู้เรื่องราวเยอะแยะมากมายนะครับ
นอกเหนือจากของที่เราจะต้องไปซื้อมาใช้จ่ายในวันไหว้แล้วเนี่ย
ก็ยังได้มีเคล็ดลับต่างด้วย

คุณจะเชื่อก็ได้หรือจะไม่เชื่อก็ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของคุณนะครับ

กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารนะฮะ
ทุ่มสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ

สวัสดีครับ